ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ตำรวจเชียงใหม่จับตัวได้แล้ว

ซ้ำกันริมต้นยางนาซ้ำเอาดอร์
เชื่อกันว่าน่าจะเป็นต้นต่อของอาเภษเหตุร้าย
ต้นไม้ล้มกันระเนละนาดก่อนหน้านี้ฮะ

อย่างเป็นทางการย้อนไปดูเหตุการณ์เถอะ
เหตุการณ์ขนาดไหนฮะต้นยางนาขนาดใหญ่ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้
เป็นถนนที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่

ต้นยางนาสิบสี่ต้นเสาไฟฟ้าสี่สิบต้น
ล้มระเนระนาดครับคือฝนตกลมแรงเข้าใจ
แต่ต้นยางนาเขาอยู่มาเป็นร้อยปี
มันก็มีฝนตกมาตลอดทำไมคราวนี้มันถึงผิดปกติ
และล้มระเนรนาศแบบนี้ก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นอาเภษ
แล้วมาจากอะไรอะอาเพศเหตุร้ายมาจากเรื่องอะไรดวงเมืองเหรอ
ดูไปดูมามีคนไปเจอว่า
ก่อนหน้าที่ต้นยางนาจะล้มระเนรนาศ
มีสองหนุ่มสาวเขามาซ่ำกัน

ชาวบ้านย่านนี้เขาก็เลยเชื่อว่าใช่แน่
ไอ้คู่นี้แน่แหละเป็นต้นต่อทำให้เกิดอาเภษเหตุร้ายฮะ
สุดท้ายต้นยางนาก็เลยล้มระเนนานาศ
น่าจะเป็นบรรพบรุษเจ้าที่เจ้าทางไม่พอใจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรสารพีชุดสืบ
เขาสามารถจับตัวได้แล้วแต่ไม่ใช่มีเฉพาะสองคน
ตอนแรกคิดว่าตั้งกล้องเขามาเป็นทีมงานเลยฮะ
มีทีมซ่ำกับทีมโฟโตกราฟี่กับทีมถ่าย
มีทีมซ่ำกับทีมถ่ายมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันจับได้ยกชุดฮะ
และเขาไม่ใช่คนจังหวัดเชียงใหม่เขาน่าจะเป็นชาวจังหวัด
คือจังหวัดไม่เกี่ยวนะแต่อธิบายให้ทราบว่าไปจับตัวได้ที่พยาวกับจังหวัดน่าน
และวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรคนใหม่พลตำรวจโท
ปิยะตะวิชัยท่านเนี้ยจากกรุงเทพนะฮะจากบชน.
เดี๋ยวท่านก็ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านใหม่วันนี้จะถือเลิก
เลิกงามยามดีในการแถลงเรื่องนี้จะมีการนำตัวสี่คนมาแถลงเรื่องนี้
อย่างเป็นทางการอีกทีแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสอบปากคำไปแล้วก็รับสารภาพว่าทำจริง

เขาทำแบบนี้หลายต่อหลายที่ขอโทษฮะ

ทีมข่าวเขียนข้อมูลมายังไม่ได้ดูเลยเนี่ยเป็นความผิดพลาดของผมเอง
เดี๋ยวจะต้องไปดูซะหน่อยเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้
จับตัวได้แล้วนะฮะไม่ใช่สองนะครับสี่คนด้วยกันนะครับ ค่ะ